มีผู้ป่วยคนหนึ่งบอกว่าปวดหูไม่รู้เป็นอะไร

สุดท้ายไปหาหมอหมอก็คีบมันออกมาดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
อีกแล้วมันคือตัวอะไรใช่ค่ะไปดูเลยนะคะ
ประวัติคือหูอื้อแล้วเหมือนแมลงเข้าหูนะคะ แต่ว่าที่บ้านเลี้ยงสุนัขด้วย เป็นก้อนอยู่นะคะเห็นขาไหมคะ นิดนึงนะคะ ขายังขยับอยู่เลยนะคะเนี่ย โอเค สิ่งที่ได้ออกมาก็
นี่แหละค่ะคุณหมอเฉลยแล้วนะคะ
มันคือเห็บค่ะทุกคนแล้วมันคือเห็บรถถัง

มากมากครับ เมื่อวานเนี่ยจิ้งจกไปอยู่ในหู
วันนี้เห็บรถถังไปอยู่ในหู
คุณหมอท่านนี้ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์

บอกว่าเป็นฝันร้ายสำหรับคนเลี้ยงสุนัข
ระบุข้อความบอกว่าดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
สุนัขต้องระวังกันหน่อย

สำหรับคนที่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะคะ
ดูแลความสะอาดแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
คุณทัศนัยบอกว่าคันหูไม่รู้เป็นอะไร

ผมว่าต้องสองกล้องแล้วล่ะรู้สึกคันหูขึ้นมา

แล้วเนี่ยจราเข้เมื่อกี้มันติดหู
แล้วคนก็เอาออกไปโยนทิ้งน้ำ